สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาส
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื่นเครงในวันนี้
กับพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นชุมชนของคนลาเวียง
แต่จะเป็นอบตอะไรจังหวัดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เสิงเฮาโอ โอเฮาโอละพักเสิงเฮาโอ สาธุสาวันทายอนิว สาธุสาวันทายอนิว โยกใส่คิ้วก้มกราบเหนือเสียน โยกใส่คิ้วก้มกราบเหนือเสียน
โยกใส่เสียนธูปเทียนดอกไม้
ใส่เสียนทุบเทียนดอกไม้ ข้าวแก่นไทยแก้วแก่นนาโถ ข้าวแก่นไทยแก้วแก่นนาโถ สัมพุทโธนะโมเป็นเก่า สัมพุทโธนะโมเป็นเก่า
และนี่ครับการแสดงเปิดรายการ

แขกเมืองกับขบวนแห่บ้างไฟ
ซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ก็แต่งตัวแต่งหน้า
รอกันมาตั้งแต่ก่อนไก่ตื่นนอน
ดูสิครับชะล่ำช่ำชืด
สวยงามแจ่มใสกันทุกคนเลย
ว่าแต่เราดูและฟังกันมาสักพักแล้ว
หลายคนคงคิดว่าเรากำลังอยู่แถวแถวภาคอีสานใช่ไหมล่ะครับ
ตอบเลยว่าคุณกำลังคิดผิด
วและที่นี่คือที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจุง
มือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน

มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง

ที่จะนำเงินมาสนับสนุนอบตและพี่น้องให้มีความสุขท่วนทั่ว
แล้ววันนี้นะครับเราเดินทางมาที่ตำบลที่มีความโดดเด่น
ในเรื่องของวัฒนธรรมลาวเวียง
เราอยู่ที่อบตดอนคาอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับส่วนใหญ่ในตำบลนี้นะครับก็จะเสริงกันโอ้โห
อันนี้เรามาสุพรรณนะเจ้า เอ่อสุพรรณทำไมเป็น
นี่เหมือนอยู่ยโสธรยังไงไม่ทราบนะครับ
ฮะมันผิดที่หรือเปล่าครับผมเอ่อแม่ครับ
สวัสดี เออแม่ อันนี้สุพรรณบุรีใช่ไหม สวัสดีค่ะ

ได้ค่ะ ไปไหนมา
ดอนขาเนี่ยไม่มีคนสุพรรณเหรอ

หมายถึงว่าชุมชนของเราเนี่ยเป็นลาวเวียง

เวียงจันทร์ ค่ะ สมัยปู่ย่าตายายอพยพมาค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็เลยเว้าเล่านี่แหละ
เห็นว่าที่นี่เนี่ยยังสืบสานประเพณี

มันเหมือนแบบว่าต้อนรับคณะ

ขบวนเสิงบั้งไฟ
หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ว่าทำไมวิถีวัฒนธรรมของพ่อพ่อแม่แม่ที่นี่
ถึงได้ดูละไม้คล้ายกับทางภาคอีสาน
และนอกจากวัฒนธรรมเหล่านี้แล้ว

เพิ่งรู้ว่าที่สุพรรณบุรีนี่ก็มีลาวเวียง

เดินทางมาจากประเทศเกาหลี
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินเกาหลี
เฮ้ย อะไรศิลปิน
สบายดีสวัสดีครับ เอ้า
แล้วก็บอกว่าเป็นศิลปินมาจากเกาหลี
ก็เกาหลีนี่ไงนี่ท่อนบนเนี่ยเกาหลีเหนือ

การแต่งตัว

ผมมาเป็นคนกาฬสินธุ์

พี่อีทตอนนี้พี่อีททำอะไรอยู่
ตอนนี้มีพี่น้องเคยกินข้าวแตนโปงลางไหมครับ

และ ตอนนี้ ขายวันหนึ่งถึงสองถุงไหม

มีรสชีสมีรสต้มยำมีรสลาบสามรส

เอาอย่างนี้ดี กว่านะครับผม โอเคครับ

ท่านนายกสลักทองเรือนดี
มาแล้วครับสุดหล่อท่านเดียวของเรา
ท่านนายกอบตดอนคา
ท่านนายกที่มาพร้อมกับอารมณ์ขันขี้เล่นเป็นกันเองเป็นกันเอง
ซึ่งวันนี้ท่านก็ไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับ
มาพร้อมกับขบวนสโลลาว

สโลลาวการฟ้อนพื้นบ้านของชาวลาวเวียง
เรียกได้ว่าศิลปะวัฒนธรรมของคนที่นี่
เขา มีหลาย อย่าง และก็ยังสวยงาม อ่อน ช้อยจริงๆเลยนะครับ ละ ท่าน นายกเอ๋ ย
โอ้ สุดยอดสุดยอดท่านนายกอยู่ตรงกลาง

กับคุณลิง เดี๋ยวผมแปลอะไรไม่ได้เดี๋ยวผมแปลเองเพราะว่า
จริงๆผมก็ไม่ช่ำชองผมก็ไม่ช่ำชอง ใกล้ๆ ของเราเวียง ครับ
เป็นประเพณีของลาวเวียงขอ ผาไม้ก่อน ครับ อ

ให้ซอยบ่ให้ซอย

เฮ้ย ท่านนายกนี่ตลกเหมือนกันเว้ยเฮ้ย

คือถ้ามีแขกผู้ใหญ่ที่มีเกียรติเขาจะผูกผ้าขาวม้าต้อนรับ

เราผูกเวลาใครไปใครมาเราก็ผูกผ้าขาวม้ากัน

พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เอาแล้วนะพร้อมหรือยัง

แอวท่านนายกนี่ตลกจริงเลยเฮ้ย

ชีวิตของคนที่นี่เป็นอย่างไร

อบตดอนคา
พร้อมเพลียงเสียงหวานกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย
เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มจัดเต็ม
เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจจัง
ที่นี่คือตะบนดอนคา

มีทั้งหมด ยี่สิบ หมู่บ้าน

ประชากร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน

ก็ขออาสาพาไปเบิ่งตำบลกันจักหน่อยเด้อ
มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวตำบลดอนคา

ชุมชนดอนคาแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่

ส่วนใหญ่ผู้คนที่นี่มักจะเป็นชาวลาเวียงแทบทั้งหมดครับ

มีการอบพยพมาจากเมืองเวียงจันทร์
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
แล้วมาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
สังเกตได้จากนามสกุลของคนที่นี่
เช่นหงเวียงจันทร์เหมเวียงจันทร์นั่นเองล่ะครับ
ถ้าพูดถึงชาวลาเวียงแล้ว
ก็คือเมนูปลาร้านั่นเอง
มีทั้งหลนปลาร้าน้ำพริกปลาร้าปลาร้าทรงเครื่อง
จัดกันมาแบบนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนสักกระติบ
ก็คงจะดีเลยนะครับ

ท่านนายกบอกว่ามาถึงตำบลดอนคาทั้งที
ก็ต้องแวะไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทจำลอง
สร้างด้วยหินทรายแดงที่วัดเขาดีสลัก
ตั้งอยู่ภายในมนตบบนเขาดีสลักนั่นเองล่ะครับ
ยังไม่หมดครับ
มีอีกหนึ่งอย่างที่ท่านนายกภูมิใจนำเสนอ
ถ้ามาดอนคาต้องมาที่นี่
กลุ่มอนุรักษ์ว่าวโบราณตำบลดอนคา
เป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นเพื่อสืบสารประเพณีการเล่นว่าว
ในตำบลดอนคาเพราะว่าการเล่นว่าว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างของชาวบ้านแทบทุกบ้านเลยล่ะครับ
โอ้โห ว่าวอะไรจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย

แต่ความพิเศษของเจ้าว่าวธนูยักษ์ของที่นี่ก็คือ

ดังเด้เสียงแหลมอะ
ไม่ได้มีแค่เสียงนะครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชม
เหตุผลที่เขาต้องนำไฟมาติดเนี่ย
ก็เพราะว่าเวลาว่าวขึ้นบนท้องฟ้าเวลากลางคืนมัน
ก็จะสวยระยิบระยับเหมือนดาวไงล่ะครับ
และท่านนายกก็ได้บอกไว้ว่า
ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจหรืออยากเรียนรู้การทำว่าว
ก็แวะมาเคาะประตูอบตดอนคากันได้เลย
เดี๋ยวท่านนายกจะพาไปดูกันเด้อ

เย้
สุดยอดเลยท่านนายกคือว่าวมันขึ้นกลางคืนอย่างนั้นเลยเหรอ

ไปรู้จักกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

คนนี้เป็นคนชำนาญเรื่องว่าว
ผู้ใหญ่สาลีหงเวียงจันทร์
ไม่เคยคิดเคยฝันว่าผมจะได้เจอ ว่าว ขนาด มัน อลังการมากเลยนะ
ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ชื่อว่าวอะไร
ว่าวพื้นบ้านนี่เป็นว่าวธนู
ว่าวธนู พี่นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่นี่เลยใช่ไหมเรื่องว่าว

ก่อนมัดแล้วก็ขึ้นไปมันก็จะส่อง

เราก็คิดเราเอามาติดได้ยังไง

พอไปศึกษาก็ปิ๊งเลย
ก็ เป็นที่แรกในประเทศไทยเลยที่ไปติด แอล อี ดี ขึ้นมา ปิ๊งเลย และอีกหนึ่งเหตุผล
นั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ
ลมพัดแรงดีเหมาะแก่การเล่นว่าว
นั่นก็คือช่วงหัวค่ำนั่นเองครับ
ซึ่งแน่นอนว่าท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว
การติดไฟที่ว่าวจึงเป็นไอเดียที่ทำให้ชาวบ้านที่นี่
เล่นว่าวได้ทุกเวลาทุกโอกาสเลยล่ะครับ

ที่เรียกว่าว่าวธนูเพราะมันเหมือนมีคันธนูเนี่ย

และเมื่อเจ้าคันธนูนี้โดนลมผ่าน
ก็จะมีเสียงดังในรูปแบบต่าง
ซึ่งก่อนที่จะนำคันธนูนี้ไปติดว่าว
เขาต้องทดสอบและลองตั้งเสียงกันก่อนแบบนี้ครับ
อ๋อต้องขึ้นก่อนเขาต้องตั้งให้มันตึงก่อนนะฮะ ใช่ใช่ แล้วมันก็จะดังดูดูดูดูดูเราก็เลยเรียกว่าวธนูอีก ชื่อหนึ่งว่าว่าวดุยดุย ใช่ อ๋ออยากให้ถ้าอยากให้เสียงสูงก็ อันนี้คือเสียงอะไรฮะ เสียงกลางเสียงกลางกำลัง เสียงเสียงกลางครับเสียง

เป็นยังไงล่ะครับว่าวมีเสียงแต่ความพิเศษของเสียงว่าวไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ
เพราะว่าวธนูหรือว่าวดุยดุยนี้เขาปรับให้มีเสียงสูงและต่ำได้หมด
แต่จะปรับยังไงด้วยอะไรไปชมกันต่อเลยครับ
ปรับเสียงด้วยอะไรนะที่บอก

อันนี้เป็นขี้ผึ้ง อันนี้จะ เป็น คีตติ้ง อันนี้ อะ
คิตติ้งนี้จะเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่ว่าอยู่ใต้ดิน
บ้านผมเรียกขี้สูตรขี้สูตร

ชนะลงค์คือขี่สูตร ขี่สูตร อ๋อชะชะ

ใช่ไหมตัวชันโรงที่เหมือนผึ้งอะใช่ไหม ใช่ใช่มันอยู่ใต้

อันนี้คือจากพึ่ง และอันนี้คือ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ต่อต่อระหว่างไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เชื่อมกัน

ใช่ ตัวกำเนิดเสียงเออ ทำให้เกิดเสียงเพราะขึ้น

โอเค เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ
ใครอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลาวเวียง
แต่เรื่องราวเกี่ยวกับว่าวที่นี่ดอนคานะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรากลับมานะครับช่วงหน้า

พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมโชว์เด็ด

แต่โชว์ที่ว่าจะเป็นอะไรอยากรู้
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับอบตขอโชว์ครับ
อบตมหาสนุก